คุณผู้ชมคะเบรกนี้ค่ะมาดูมาฟังเรื่องดีกันบ้างดีกว่านะคะ
เป็นโครงการดีๆตามแนวคิดของท่านววัชิระเมธีค่ะ
สมัยใหม่ด้วยนั้นมีการนำเทคโนโลยีนะคะ
มารวมกับการทำความดีเพื่อสังคมผ่านแอปพลิเคชัน
เดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดกันนะคะ
ทำความดีไม่ใช่แค่คิดแต่คือการลงมือทำค่ะ
โดยมีงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการไปเมื่อช่วงบ่ายวานนี้ค่ะ
ซึ่งก็ได้รับเกียรติจากท่านววชิระเมธีนะคะมาเทศนาธรรม
เกี่ยวกับการทำความดีให้ผู้ร่วมงานได้ฟังกันด้วยค่ะ
ซึ่งโครงการนี้นะคะก็มีเหล่าคนดังค่ะ
ร่วมทำความดีเพื่อสังคมผ่านโครงการนี้ค่ะ
พร้อมกับเชิญชวนนะคะให้คนใจบุญเนี่ย
มาร่วมบริจาคเพื่อนำเงินไปช่วยเหลือน้องๆผู้ด้อยโอกาสด้วยค่ะ
ซึ่งก็จริงก็ต้องบอกว่าเป็นโครงการในส่วนของพระผมก่อน
เป็นโครงการที่เรานำแว่นสายตาไปให้น้องที่มีความผิดปกติด้านสายตา
อย่างเช่นในสองสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงนะครับ

แล้วผมจะบอกว่าแว่นอันแรกของผมคือเราได้จากโรงเรียนเหมือนกัน

อยากให้น้องได้รับสิ่งที่ดีเพื่อจะนำไปต่อยอดได้
แว่นตาเนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่เราเหมือนมอบสะพานให้เขาครับ
ให้เขาเห็นว่าจุดมุ่งหมายของเขาคืออะไร
ผมมองว่าเราไม่รู้เลยว่าการที่เรายื่นแม่นให้คนคนหนึ่ง
เราไม่รู้เรายื่นแว่นให้หมอที่จะผ่าตัดเราในอนาคตหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

ปีนี้เนี่ยเราก็มีความหวังที่จะช่วยน้องที่บ้านอาจารย์เช้านะครับ
เขาอาจจะมีแบบมีเด็กที่ผิดปกติทางสายตาบ้าง
มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะช่วยน้อง

เราก็มองว่าถ้าเกิดปีนี้มันสำเร็จเดี๋ยวเราก็จะขยายขยายต่อไป
น้องโนนน่ารักจังเลยนะคะมีแนวคิดดีแบบนี้นะคะ
แล้วก็ใครที่เข้าร่วมโครงการนี้นะคะสบายใจได้เชอรี่ค่ะ
เพราะว่าสามารถตรวจสอบได้นะคะ
ว่าของที่เราบริจาคไปหรือว่าเงินที่เราบริจาคไป
สามารถตรวจสอบได้ว่าไปถึงมือผู้รับจริงนะคะโดยตรงนะคะ

ใช่ค่ะดิฉันเข้าใจเลยเพราะว่าดิฉันเป็นคนหนึ่งที่สายตาสั้น

แต่ตอนนี้ใส่คอนแท็กเลนถ้าใส่คอนแท็กเลนส์ก็มองไม่เห็นเหมือนกัน
ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะว่ามีความรักนะทำให้คนตาบอด